คุณยายที่จังหวัดสุรินที่บอกว่าท้องโต
และคุณยายก็เชื่อว่าคุณยายท้อง
เพราะว่าคุณยายเล่าให้ฟังบางครั้งท้องมันดึกออกมาเหมือนแบบว่า

บางครั้งก็บอกว่ามีอาการเหมือนคนตั้งคัน

คุณยายบอกโอ้โหเป็นแบบนี้สี่สิบเอ็ดปีแล้ว

มีลูกกรอกสองตัวอยู่ในท้อง

เพราะเห็นไหมคุณยายวัยแปดสิบกว่าเนี่ย

เผื่อเป็นโรคอะไรขึ้นมาอีกนะ
เมื่อวานคุณหมอรถพยาบาลมารับถึงบ้านเลยล่ะครับ
พาคุณยายนะคะเป็นคุณยายนูนเหมือนประสาน

ไปตรวจท้องด้วยเครื่องอุณตราสาวอีกครั้ง

ไปที่โรงพยาบาลขวาวสินนรินนะคะ
โดยนายแพทย์มงคลเกียรติกวินพงศ์
พอโรงพยาบาลแถลงเองเลย
เมื่อวานในรายการรถประทุกข์

ในเชิงวิทยาศาสตร์อย่างไรนะครับ
หลังหลังจากที่ผมได้ตรวจไดนูน
ด้วยเครื่องเสียงความถี่สูงไปแล้ว

ในท้องของยายนูนเนี่ย
ไม่ได้มีการตั้งคันจริง
มีเฉพาะลำไส้ที่มันขยายตัว
แล้วก็มีกระเพาะปัสสาวะที่มันมันมีน้ำ
มีปัสสาวะสะสมอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่มดลูกก็มีขนาดเล็กเหมือนกับผู้สูงอายุทั่วไป
รังไข่ก็ไม่มีก้อนไม่มีอะไรนะครับ
มันคงจะเป็นลักษณะของ ลำไส้ที่มันมีการ
มีการมีลมเข้าไปสะสมมีการขยายตัว
แล้วยายก็จะร่วมกับการที่ความเชื่อของยาย
ที่ยายเชื่อว่ามันมีการมีตั้งคันอยู่ในมดลูก

มีลมในท้องมากเกินไป

คุณหมออธิบายง่ายก็คือเหมือนท้องอืด
เหมือนคุณยายเป็นท้องอืดและเป็นอาการของคุณยายและผู้สูงอายุมานานแล้ว
แต่คุณยายแพ้ยาประเภทพวกยาธาตุก็ทานไม่ได้
งั้นท้องอืดก็ทานยาอะไรไม่ได้สิมันก็ยิ่งอืดไปใหญ่
ก็คือระบายไม่ได้ผมก็ถามคุณหมอ
เอาในเชิงวิทยาศาสตร์เชิงการแพทย์หน่อย
แล้วคุณยายจะเป็นอันตรายไหมอาการท้องอืดเนี่ย
คุณหมอบอกไม่เป็นอะไรไม่เป็นอันตรายนะฮะ
เห็นไหมคุณยายก็จะบอกว่าบางทีท้องก็แฟบบางทีท้องก็ป่อง
บางทีก็มีเหมือนอะไรเคลื่อนไปเคลื่อนมาในท้อง
เพราะบอกว่ามีลมในลำไส้ลำไส้ขยายตัวด้วย
มันก็จะเป็นแบบนี้ผมก็ถามย้ำคุณหมอไม่เป็นอันตรายแน่นะ

แต่คุณหมอผมว่าคุณหมอมงคลนะเขาก็เป็นคนที่แบบ
กึ่งกลางระหว่างเรื่องของหลักทางการแพทย์
ยาศาสตร์กับเรื่องของความเชื่อ
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าแม้ว่าคุณยายนูนจะไม่ได้ตั้งท้องจริง
แล้วก็เป็นเรื่องของสุขภาพมีลมในท้องเยอะ
แต่ถือว่าคุณยายอายุแปดสิบหกปีถ้าเปรียบเทียบกับอายุแล้ว
เป็นคนที่สุขภาพดีมากคนหนึ่ง
แข็งแรงมากคุณหมอบอกยอมรับเลยคุณยายแข็งแรงมาก
ส่วนหน้าท้องที่ใหญ่กว่าคนปกติเนี่ยก็มีเพียงตอนนั่ง
แล้วอาจจะเบ่งแล้วก็อาจจะทำให้ดูแบบท้องป่องมากกว่าปกติอยู่สักหน่อย
แต่เรื่องของความเชื่อคุณหมอบอกว่าที่ความเชื่อของคุณยาย
คุณยายเชื่อว่ามีลูกกรอกอยู่ในท้องแล้วทำให้ตัวเองมีสุขภาพดี
เป็นเรื่องของจิตใจถ้าคุณยายเชื่อแบบนี้ก็ต้องปล่อยคุณยายไป

ว่าคุณหมอแบบว่ากึ่งกลางระหว่างเรื่องความเชื่อกับเรื่องวิทยาศาสตร์ได้
เอาที่คุณยายสบายใจ เพราะคุณหมอเขาทำงานอยู่กับชาวบ้านนะนะ
ทีนี้ตัวคุณยายนูนเองนะคะไปตรวจมาแล้วคุณหมอบอกไม่ได้ท้องอ่า
ว่าในท้องของคุณยายมีลูกอยู่มีลูกกรอกอยู่สองตนนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าลูกกรอกน่าจะเป็นลูกสองคนที่คุณยายเคยแท้งไป
กลับมาอาศัยอยู่ในท้องแล้วก็มีอาการฝันเห็นฝันถึงเป็นระยะ
คือถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่คุณยายวัย สี่สิบห้า ปีคือ สี่สิบเอ็ด ปีก่อนใช่ไหม
คุณยายบอกเหมือนคุณยายจะท้องท้องคือมีอาการเป็นคนท้องเลยแหละ
แล้วก็นี่แหละครับคลอดไม่ออกตอนนั้นก็ไม่ได้ไปหาหมอหาหมอใช่ไหม
แต่ก็เชื่อว่าเป็นการแท้งลูกสองคนและลูกสองคนก็กลายเป็นลูกกอกที่ยังอยู่ในท้อง